พี่สาวตุ๊กตาไม้ที่อยู่แถวเรียบด่วน

แต่ว่าเห็นบอกว่าให้เลขเด็ดมาหลายงวดแล้วนะ หลายงอ้าวเหรอ

ทีนี้มีหลวงพี่ท่านหนึ่งไปเจอพอดีเลย
เจอพี่สาวก็เลยสนทนาธรรมกันหน่อยฮะ

โอ้โห หัวเขียวข่าวเด็ดแรกของเราก็ฟังกันไม่รู้เรื่องแล้วคุณผู้ชมฮะ
หลวงพี่รูปนี้ครับพยายามจะสื่อสารกับพี่สาวตุ๊กตาไม้ที่ให้โชคให้ลาบให้เลขเด็ดกับผู้ศรัทธา

แต่หลวงพี่แกสวดภาษาที่มีแต่ น่าจะมีแต่หลวงพี่กับพี่สาวเนี่ยเข้าใจเท่านั้นนะ
ชาวบ้านแถวนั้นนั่งไหว้นั่งยกมือพนมมือกันอยู่งงเลย
แต่จะมีประโยคท้ายฟังแล้วคลับคล้ายคลับคลา
เหมือนจะบอกเลขหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีคนดูไลฟ์อันนี้อยู่ดูคลิปอันนี้อยู่
บอกว่าได้ยิน สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะ อืม อืม

ไปดูอีกาหลงฝูงครับแต่มันเชื่องนะ
ที่คุณยายชาวจังหวัดสิงห์บุรีเลี้ยงไว้
หลงฝูงมานะฮะตั้งแต่ต้นปีน่ะ
ตอนนี้อยู่กับคุณยายเลยนะครับ
อีกาตัวนี้ชื่อว่าทองดำฮะ อายุประมาณปีเศษ
เป็นตัวผู้นะคาดว่ามันน่าจะหลงฝูงมา
อยู่ที่บ้านคุณยายใจอายุแปดสิบสามปีนะครับ
อยู่ที่ ตะบนท่าข้ามอำเภอค่ายบางระจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโน่น
ยายใจเนี่ยท่านเล่าบอกว่าไอ้เจ้าทองดำเนี่ยนะติด
ติดคุณยายจังเลยติดจังเลย
ไม่ว่ายายจะไปไหนบินตามไปด้วยทุกที่
แก้ เหงาได้ นะเนี่ย จนคุ้นเคยกับ ชาวบ้านระแวกนี้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็เชื่องนาแสนรู้ด้วย
บางครั้งมันก็คาบอาหารมาป้อนให้เธอกินด้วยนะ
ให้คุณยายกินด้วยแล้วก็นอนเฝ้าบ้านอยู่บนขื่อบ้าน

แปลกใจมากนะครับในความเชื่องของเจ้าทองดำเนี่ย
เชื่อเชื่ออะไรครับคุณยาย
เชื่อว่าน่าจะเป็นลูกสาวนะฮะที่ชื่อโหน่ง
กลับชาติมาเกิดหลังจากลูกสาวเนี่ย
เสียชีวิตไปสี่สิบกว่าปีแล้วฟังยายใจหน่อยฮะ
ลูกสาวฉันตายไปสี่สิบกว่าปีแล้ว
ถูกรถชนที่ทางลงเนี่ย

ตาดำ เองมาเกิด

ตาดำเหรอชื่อหนุ่มใช่ไหม
จะถามใช่ไหมเล่าใช่ก็บอกก็บอกอย่างนี้
เขาบอกใช่สามคำสามเที่ยวถามสามเที่ยว
อ่าก็เป็นความเชื่อของคุณ ยายใจ นะฮะแก้ เหงาได้

ไปดูจิ้งจกสองหางจิ้งจกทักจิ้งจกทักทักยังไง
อะไรนะ สวัสดีครับ เวลาจิ้งจกทักทัก ทักเหมือนคนเลยนะ
แล้วจิ้งจกสองหางทักยังไงคะ โอ้ไม่รู้สิ
เฮ้ยแต่มันแปลก มันทักยังไงอะดอม มันทักยังไง
ผมชื่อจิ้งจกสองหาง โยนมาไม่เตรียมเลย
นี่ค่ะเจ้าของเฮ้ยจิ้งจกสองหางมีเจ้าของด้วยอะ
เจ้าของชื่อว่าคุณธรรมนูลเทพโอสดเป็นนักธุรกิจอยู่ที่เชียงใหม่
เล่าบอกว่า เจอจิ้งจกสองหางไม่มันมาเองโดยที่แบบไม่ได้เชิญมา เขาเลี้ยงกันดิ
ทะเบียนทะเบียนด้วยนะงองูวแหวนเก้าหกหกแปดเชียงใหม่เนี่ยคันนี้
มาอยู่ในรถโดยที่แบบไม่รู้เลยทีนี้ มันติดมากับรถทำยังไงอะใน อ๋อ
ก็มาแล้วเอามาอยู่ด้วยกันเลยนะคะเห็นว่าแปลกดี
ก็เลยถามเพื่อนเพื่อนบอกว่ารู้ไหมว่าจิ้งจกสองหางเนี่ยจะมาให้โชค ครับ
เชื่อเลยไม่ต้องไตรตรองอะไรเชื่ออย่างเดียวเลยใช้ความเชื่อล้วน
ใช้ใจเชื่อเลยทีนี้ทำยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาที่อยู่ให้ใหม่
เป็นถ้ำจำลองขนาดจิ๋วนะคะแล้วก็หาลูกน้ำมาให้มันกินเป็นอาหารนี่นี่ถ้ำจำลอง
นี่ถ้ำจำลอง เอาลูกน้ำมาให้กินเป็นอาหารด้วย อืม
นี่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเลี้ยงแบบเป็น
เป็นสัตว์เลี้ยงเลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาทะเบียนรถนี่แหละไปหาซื้อลอตเตอรี่
เสี่ยงโชคงวดนี้ด้วยเพราะเชื่อว่าจิ้งจกสองหางจะมาให้โชค
นู่นไงเฮ้ยแปดหกหกอ๋อทะเบียนรถเขานี่
ใช่ เก้าหกหกแปดจิ้งจกก็ต้องเจ็ดด้วยนะ เออใช่เนาะหวังว่าพี่ธรรมนูญจะได้โชคนะ
ไปดูต้นกล้วยแปลกมาอีกแล้ว
แปลกจริง แปลกจนแปลกจนไม่แปลกแล้วเนี่ยดอม
ถ้าไม่แปลกนะจะให้พี่ปุ้ยถอดรองเท้าแนบหน้าพี่เบิร์ต
เฮ้ย กูอีกแล้วเอ้ายังไง
ต้นนี้ความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านโคกลำดวนอำเภอศรีขอร

ใช่ฮะนี่หนึ่งกอแตกมาเป็นสามต้น
แล้วมันมีหนึ่งต้นออกมาสามเครือนะพี่เบิร์ต
อีกต้นก็แตกปลีออกมาอีกสองปลี

ไม่เคยเห็นกล้วยที่มันลูกดกขนาดนี้มาก่อน
เชื่อกันว่านำโชคแน่
ไม่ใช่สิงโตแต่ก็นำโชคนะฮะต้นนี้
จึงจุดทูปเสียงทายเลยขอเลขเด็ด

เดี๋ยวดูหน่อยว่ามีเลขอะไรกันบ้างฮะ

พาคุณผู้ชมไปสะสมตัวเลขกันต่อเลยดีกว่า
ที่เทศบาลเมืองกาลสิน ครับ

จอดอยู่ริมถนนนะครับช่วงแยกเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวานนี้ฮะ
ทีมกู้ภัยค้นหาอยู่ห้านาที
ไปเจอลูกแมวตัวนี้ก็ช่วยกันจับออกมาได้สำเร็จ
พบว่าเป็นแมวตัวผู้ครับ

เจ้าของรถเนี่ยเล่าบอกว่าแวะมากินข้าวที่ริมถนน
แต่จู่เนี่ยมีชาวบ้านร้องบอกว่าเห็นลูกแมวตัวสีดำ
วิ่งข้ามถนนและแอบเข้าไปในรถเก๋งของเธอ
เธอก็เดินไปดูได้ยินเสียงมันร้องเมียวอยู่
ก็นี่นี่โอ้โหเดี๋ยวมันเจ็บนะมันเจ็บค่อยค่อย
ทีมกู้ภัยก็ช่วยกันจับแมวออกจากรถนะครับ
หลังจากนี้ก็ ก็จะเลี้ยงมันไว้เลยแหละนะครับ
ส่วนใครเชื่อเรื่องโชคลาภก็ทะเบียนรถพูดไปแล้วนะ

เลยถอยรถใหม่พาม
ช่วยเอาช่วยเอาตัวนี้ไปทิ้งหน่อยค่ะ
นี่แต่เห็นป้ายทะเบียนป่ะ
โหอย่าเอียง เอา ป้ายแดง ป้ายแดง
เขาบอกว่าขอบคุณแพรรี่ก็คือขอบคุณตัวเองนั่นแหละ
นอกจากใจเบาแล้วกระเป๋ายังเบาอีกด้วย
ขอบคุณแพรรี่มากนะคะที่กรุณามอบรถคันนี้เป็นของขวัญให้รู้สึกหายเหนื่อยเลยอะไรที่
ได้มาด้วยหยัดเหงื่อแรงกายไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็เป็นรางวัล กำไรมีความหมายต่อจิต
ปลได้รถใหม่มาแล้วก็ทำงานทำงานทำงานยาวเลยจ้า เออป้ายทะเบียนอะไรอะเมื่อกี้ดอม อืม เก้าอะไรสักอย่าง
เก้าห้าอะไรไหม เดี๋ยวรอเปลี่ยนป้ายขาวก่อน เออเดี๋ยวมาดูกันอีกที เก้าห้าสามเก้าป่ะ เออใช่ ค่ะ เออ
ถ้าเกิดว่าจะถอยอีกคันหนึ่งนี่ยังไง
ก็ต้อง เข้าเกียร์อาก่อน

ค่ะนะคะนี่มาดูแม่น้ำหนึ่งหน่อย ครับ
ไอดอลโอ้โห สวยสะพรึงมากโอ้โฮ นี่ออร่า ครับ

ยี่สิบห้า โอ้เริ่มให้กันแล้วนะ ยี่สิบห้าอีกไม่กี่วันเอง ค่ะ